เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมา ครับ
ตำรวจสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งนะคะว่ามีรถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนท้ายรถสิบล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นนักศึกษาอายุแค่ยี่สิบสองเป็นผู้หญิง
แล้วก็ศีรษะเนี่ยขาดกระเด็นไปกลางถนน
กู้ภัยต้องเอาผ้าขาวไปคลุมเอาไว้คือหัวขาดไปเลยนะคะ
เพื่อนก็นั่งร้องไห้กันมันเป็นเหตุสลดมาก
จักรยานยนต์ไปชนท้ายสิบล้อพ่วงอะนะคะ
สะพานข้ามคลองบ้านนาอำเภอบังละมุง
เป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาว
ชนกับท้ายรถพ่วงสิบล้อบรรทุกเหล็กม้วน
ของบริษัทสสิริขนส่ง
จักรยานยนต์เนี่ยพังยับเลย
รถสิบล้อเสียหายด้านหลังนิดหน่อย
แล้วบนพื้นเนี่ยค่ะพบร่างของผู้เสียชีวิต
นางสาวอุไรรัฐสุขแสวงอายุแค่
ยี่สิบสองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดชนบุรี
สภาพก็คือนอนคว่ำ
แต่หัวเนี่ยขาดกระเด็นไปแบบคนละทิศคนละทางเลยอะค่ะ

นายมานพดีขุนทศอายุ๔๘
เขาบอกว่าเขาจอดรถคันนี้เอาไว้ริมทาง
เพราะว่าเขาง่วงเขาก็หลับ
พอตื่นขึ้นมาจะออกเดินทางอ้าวแบตเตอรี่รถหมดอีก
แล้วแป๊บเดียวรถจักรยานยนต์คันนี้
พุ่งมาชนท้ายรถเขาเลยอะค่ะ
แล้วรถจักรยานยนต์พุ่งถลายไป

แล้วเขาเห็นเลยว่าตัวน้องผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
คือตัวเนี่ยตกลงไปใกล้กับท้ายรถ
แต่ศีรษะขาดแล้วก็กลิ้งไปบนถนนนะคะ

แล้วผมกำลังจะไปแล้ว
ดเปิดไฟไว้แบตหมด สงสัยไม่ได้เพราะผมนั่ง
ผมก็เลยใช้เครื่องแล้วเขาก็มา
ผมเล่าอีกสัตว์เครื่องผมเอามาชน

ไม่รู้เลยครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่สะพานข้ามคลองบ้านนาหมู่หกตำบลบังละมุง
ก็ไปคุยกับกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานายโกศลกรเจิง
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้รับแจ้งเหตุ
ในที่เกิดเหตุเห็นรถสิบล้อจอดอยู่กลางถนน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายพังยับเลย
เพราะว่าไปชนกับท้ายรถพ่วงสิบล้อ
ร่างของผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
สภาพก็คือนอนคว่ำหัวขาดไปคนละทิศ
กู้ภัยก็เลยเอาผ้าขาวคลุมร่างและคลุมศีรษะเอาไว้
กู้ภัยบอกว่าปกติแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถสิบล้อ
รถกับร่างของคนที่ชนมักจะไปอยู่ใต้ท้องรถสิบล้อ
แต่กรณีนี้คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่มาด้วยความเร็วสูงมาก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืด
มองไม่เห็นว่ารถสิบล้อจอดอยู่พุ่งชนอย่างจัง
หัวของผู้ตายอะค่ะน่าจะไปชนกับขอบท้ายรถสิบล้อ
ก็เลยขาดกระเด็นออกจากร่าง
ส่วนจักรยานยนต์ก็ถลายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ถึงที่เกิดเหตุก็ผู้ชีวิตนอนอยู่ที่หนึ่ง
ศีรษะอยู่ที่หนึ่งจักรยานยนต์อยู่อีกที่หนึ่งชนกันน่าจะค่อนข้างจะแรงนะครับที่ผมเห็นในภาพนะฮะ
ก็เลยทำให้ชนให้คอขาดนะครับ
มันก็ต้องมีคำถามเรื่องรถสิบล้อมาจอดอยู่ริมถนนแบบนี้ด้วยนะ
ว่ามันนำมาสู่อุบัติเหตุหรือไม่อย่างไร
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นรถสิบล้อคันนี้ จอดเสียไว้ตั้งแต่ช่วงสามทุ่มของคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็ยังเอกใจว่าทำไมมาจอดนานขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรในตอนนั้น
กระทั่งช่วงกลางดึกเวลาประมาณตีสามได้ยินเสียงดังแบบโครมสนั่น ก็ออกมาดูกัน
แล้วก็มีเสียงของผู้หญิงร้องแบบ โหยหวนแบบ กรี๊ดแบบคุมสติไม่อยู่อะ
ออกไปดูนี่แบบแทบช็อก เพราะเห็นศีรษะของคนขาดอยู่กลางถนน
ส่วนร่างแยกไปอีกทางหนึ่ง คนที่ร้องโหยหวนอยู่เป็นเพื่อนกับผู้ตายฮะ
คือเขาขี่รถตามกันมา คงจะเห็นภาพของเพื่อนตัวเองเนี่ย
ชนรถสิบล้อแล้วแบบหัวขาดต่อหน้าต่อตา ร้องแบบขาดสติเลยอะ
เสียงดังโค้มเลยทีนี้ หมาเห่าเสียงผู้หญิงร้อง
ก็เลยอุ้ยมันใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ก็เหยียบซ้ำละมั้ง
เลยลุกขึ้นมามาเปิดกุญแจแต่จากกุญแจนะกุญแจ
มันล่วงมือกลัวไงกลัวแล้วช่วงนั้นกลัวมันเป็นอะไรหรือเปล่าว่าเด็ก
ก็เลยเรียกแฟนแฟนสะดุ้งตื่น ตื่นขึ้นมาบอกอุ้ยไปดูเขาหน่อย
ดูเขาหน่อยเลือกแฟนนั่นแหละมาดูคนที่เสียเนี่ย
เขามาคนเดียวนั่งขับมาคนเดียว แต่อีกสองคนอะ
คือมาด้วยกันตามหลังตามกันมานี่แหละ
ตรงจุดเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าปกติจะมีไฟส่องสว่างนะครับ
แต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โห คือมันก็น่าแปลกใจนะ
อยู่ดีไฟถนนเส้นนี้มันดับทั้งเส้นเลย
มืดแบบมืดมากอะ รถสิบล้อที่จอดอยู่
ชาวบ้านบอกว่าไม่มีกลวยกั้นไม่มีไฟสัญญาณติดอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
คาดว่าผู้ตายก็มองไม่เห็นขี่รถมาก็เลยชนเข้าอย่างจัง
แล้วก็อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของผู้ตายด้วยเพราะว่า
ชาวบ้านบอกว่าถ้าเป็นคืนตามปกติทุกคืนที่ผ่านมา
มันมีไฟไงอืมคือถ้ามีไฟอะ
อย่างน้อยมันก็ยังพอมองเห็น ทีนี้เมื่อคืนมันมืดตึ๊บเลย
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบแหละ
ว่ารถบรรทุกสิบล้อคันนี้จอดอยู่ในลักษณะไหนยังไง ครับ
เสี่ยงต่อการทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าร้อยตำรวจเอกพิชิตพงศ์ยอดพิกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่า จุดที่เกิดเหตุ
ไฟส่องสว่างมันเสียค่ะทำให้มืดเลย
และรถสิบล้อคันนี้ไม่ได้จอดชิดไหลทางด้วยนะคะ โอ้โห
คือจอดออกมาแบบไม่ได้ไปที่ไหลทางคือเลนซ้ายสุดอะ ล้ำถนนมา
ล้ำออกมา ก็เลยคุมตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนหาข้อเท็จจริง
แล้วก็จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ให้ทางกู้ภัยเก็บรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุง
ติดต่อญาติให้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ